ผู้หญิงคนนึงเธอจริงแล้วจะเลิกงานประมาณสักสองทุ่มกว่า
ก็จะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
แล้วแฟนนุ่มก็จะรออยู่ที่ที่ห้องนะฮะ
ไปเป็นชั่วโมงไม่ยอมกลับบ้าน
ติดต่อไปก็ติดต่อไม่ได้โทรศัพท์ก็ไม่ยอมรับ

เอากางเกงลัดคอและศพอยู่ในคลองคุณผู้ชมครับ
เป็นภาพที่สลดใจอย่างมากทีเดียวติดตามจากรายงานครับ ตำรวจสภ.บางปะหันพร้อมด้วยทีมแพทย์และกู้ภัยเข้าตรวจสอบเหตุพบศพนอนคว่ำหน้าในคลองบางพระครูหมู่สามตำบลตาลเอนอำเภอ
บางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผู้เสียชีวิตเป็นหญิงสาวนอนคว่ำหน้าอยู่ใน
สภาพเปลือยกาย ลำคอมีกางเกงมัดเอาไว้ ก่อนทราบชื่อคือนางสาววราพรอิ่มอาหารหรือพร อายุ สี่สิบ ปีสาวโรงงาน แพทย์ชันสูตรศพพบร่องรอยถลอกและฟกช้ำตามร่างกายจำนวนมาก

มีร่องรอยถูกทุบด้วยของแข็งจนกระโหลกร้าว
ส่วนกางเกงที่รัดคอเป็นกางเกงทำงานของผู้เสียชีวิตเอง
ริมคลองพบเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ถูกเผาได้รับความเสียหาย
รวมถึงมีเสื้อผ้ารองเท้าจี้ทองคำรูปหัวใจ
และทรัพย์สินอื่นๆของผู้เสียชีวิตตกอยู่ด้วย
คาดว่าคนร้ายน่าจะเผาทำลายทิ้งเพื่ออำพราง
นายพิษณุอิ่มอาหารอายุ สามสิบแปด ปีสามีของผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่า

ปกติเลิกงานกลับถึงบ้านประมาณสองทุ่มสี่สิบนาที
แต่คืนที่ผ่านมาไม่สามารถติดต่อได้
จึงออกตามหาและแจ้งความคนหาย
พร้อมประสานกู้ภัยออกตามหาในเส้นทางที่ภรรยาใช้ประจำ

กระทั่งห้าทุ่มพบรถจักรยานยนต์ของภรรยา

ล้มคว่ำอยู่ปากทางเข้าถนนวัดตานเอน
ห่างจากจุดพบศพประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร
จึงตระเวนตามหาเกือบทั้งคืน
ด้วยความหวังว่าภรรยายังมีชีวิตอยู่แต่ก็ไม่เจอ
รุ่งเช้าหัวใจแทบแหลกสลาย
เมื่อพบภรรยาถูกทำร้ายทิ้งศพอยู่ในคลองดังกล่าว

ผมก็ต้องทำงานดูแลลูก
เราอยากเห็นหน้ามันไหมให้คนทำ

อยากเห็นจุดประสงค์ว่าทำอะไร

มาสี่ห้าปีที่แล้วนะ

และขอให้เจ้าหน้าที่จับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว

จะดูแลลูกสาววัยสิบขวบให้ดี
นางวราภรณ์ หินมหาญ

ก็ขอให้จับตัวคนร้ายได้โดยเร็ววัน

ตามที่พรบอกไว้
กู้ภัยนำศพส่งชนะสูตรอย่างละเอียด

โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ที่เกิดเหตุพบร่องรอยของล้อรถยนต์คันหนึ่ง

และเป็นร่องรอยของล้อด้านหลังครูดกับพื้นผิวดิน
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจึงใช้ปูนหล่อร่องรอยล้อรถเอาไว้
เพื่อหาว่าเป็นล้อของรถชนิดใดกันแน่
ชุดสืบสวนคาดว่าคนร้ายน่าจะอุ้มผู้เสียชีวิตมาจากที่อื่น

เพราะจากการตรวจสอบร่องรอยบาดแผลที่ถูกของแข็งตีที่เหนือตาขวาจนยุบถึงกะโหลก
หากตีจากที่อื่นน่าจะมีหยดเลือดหรือกองเลือดขนาดใหญ่ตกอยู่บ้าง

นอกจากร่องรอยที่ถูกเผาบริเวณริมตลิ่งเท่านั้น
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะมีมากกว่าหนึ่งคน
ขับรถตามนางสาววราพรมาจากโรงงาน
แล้วขับปาดหน้ารถจักรยานยนต์จนล้มลง
จากนั้นอุ้มขึ้นรถแล้วกลับรถย้อนไปทางเดิม
เนื่องจากพบคราบเลือดหยดอยู่บนถนน
และคราบน้ำมันเครื่องอยู่เป็นจำนวนมาก
ก่อนที่คนร้ายจะขับรถนำร่างของนางสาววราพร
ไปโยนทิ้งน้ำแล้วใช้น้ำมันจากเครื่องสูบน้ำ
เผาเสื้อผ้าอำพรางแล้วหลบหนีไป
เจ้าหน้าที่เก็บพยานหลักฐานจุดที่เจอศพ
และพบรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิต
รวมถึงเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางต่างๆเพื่อหาเบาะแสคนร้าย
เบื้องต้นตั้งปมก่อเหตุชิงทรัพย์
เนื่องจากตรวจสอบพบว่าโทรศัพท์มือถือ
และสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทของผู้เสียชีวิตหายไป

รวมถึงต้องรอผลชนสูตรอย่างละเอียดว่า
ผู้เสียชีวิตถูกข่มขืนด้วยหรือไม่

กลับมาประกอบพิธีทางศาสนาในวันพรุ่งนี้
และจะทำพิธีฌาปนกิจในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม